แต่กอดตัวเองไม่ยามเหงา
เจ้ากอดเขาเขากอดเจ้าคงบ่ห่าง
นั่งจอกออยู่เถียงนาห่าง
เบิ่งเขาย่างผ่านไป
แม่รู้สึกเวลามันนานกว่าปกตินะครับ

ดูคุณแม่กดดันสุดเลยค่ะเป็นไงคะ

รอลุ้นค่ะลูกชาย
ขอให้เป็นหนึ่งแสนนะคะขอให้เป็นหนึ่งแสนตรงนี้
วันนี้นักสู้รุนจิ๋วของเราน้องเชนมาไกลจนถึงเพลงที่หกนะครับ

แล้วก็เปิดได้ร้องเพลงเก่งของตัวเองร้องจบไปแล้วเมื่อสักครู่นี้
และปรากฏว่าน้องเชนร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
โทษให้โทษให้โทษให้โทษให้
และเพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาท
น้องเชนร้อง
ร้องได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน
คุณแม่ร้องไห้เลยนะคะ
ร้องได้ครับถูกต้องหมดทุกคำครับเชนเก่งมาก
คำแพงที่คุณแม่ร้องไห้เนี่ย

เพราะว่าหนึ่งแสนบาทเนี่ยมันคือเงิน
กว่าจะได้มาถ้าทำนามันยากลำบาก
อาบเหงื่อต่างน้ำเนี่ยหมดกันเป็นถังถังคุณยายอาจจะต้องติด
สารเคมีอะไรกันอีกมากมายเนี่ยกันเป็นหลายปีนะ

ก็จะทำให้เต็มที่เลยครับ

งั้นจะต้องทำให้ได้เท่าไหร่

เงินสามแสนมันมีความหมายกับเราแค่ไหน
ปลดหนี้ให้ยายกับตา แล้วก็จะได้อยู่ด้วยกันครับ

เสียงหัวเราะในครอบครัวเราจะดังไปถึงไหน

บ้านที่มีความสุข ไม่ใช่บ้านที่มีราคาแพง

นี่แหละคือบ้านที่มีความสุข
แสนแล้วจะรอกันอยู่ใหญ่

เครื่องกำลังร้อนเครื่องกำลังติด

มาถึงเพลงที่เจ็ดกันครับ
ตอนนี้พร้อมกับตัวช่วยที่เหลืออีกสองตัว
เพลงนี้มูลค่าสองแสนบาทครับ
อินโทร มาเลยครับ

เพลงนี้สองแสนครับ
ฟังอินโทรเพลงโจทย์ไปแล้วเป็นอย่างไรครับ
เคยร้องครับแต่จำไม่ได้แล้ว

ใสวาซิบอทิมกันก็คือของพี่ก้องห้วยไร่

รอบนี้ต้องลงไปปรึกษาครอบครัวไหมครับ

ตัวช่วยเนี่ยเหลือห้า

มูลค่าสองแสนบาท

จะสู้หรือจะหยุด

โอ้
นี่ขนขนลุกขนลุก
ลุกเลย เดี๋ยวก่อนคุณแม่
รอบนี้คุณแม่ก็ให้การตัดสินใจกับน้องเหรอคะ

เขาก็บอกว่ามันไม่หมดนะแม่

ถ้าเราได้หนึ่งแสนไปอย่างน้อยมันก็
มันก็เป็นครึ่งครึ่งหนึ่งแล้วที่ให้

ผลจะออกมายังไงก็

มีทั้งหมดหกแผ่นป้ายใช้ไปแล้วหนึ่งแผ่น
เหลือสิทธิ์ใช้ได้อีกสองแผ่น

ใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้

ตอนนี้เหลือแผ่นที่หนึ่งแผ่นที่สอง

ครับ หนึ่ง

น้องเชนเลือกนะครับก็คือ แผ่นที่หนึ่งนะครับ
น้องเชน เลือก

เปิดได้ตัวช่วยข้ามไปเลยตอนนี้รับแล้วสองแสน
คุณแม่ คุณแม่ค่ะ
พูดอะไรกันไม่ออกอยู่ดี
เป็นไงคุณแม่ ดีใจไหมคะ?

ไม่อยากจะเชื่อเลยเนอะ

เขาพูดอยู่ทุกวันนะคะว่า
ถ้าหนูทำได้นะแม่ก็ไม่ต้องไปปีนต้นมังคุด
แล้วแม่ก็จะได้นอนกับหนูทุกวันทุกวัน เลยนึกถึงคำพูดเขาอะค่ะ แล้วมหัศจรรย์นะคะกลัวกันแทบแย่ในการตัดสินใจของเขา
แต่สุดท้ายมันก็ให้คำตอบว่าการเคาร
ในการตัดสินใจของกันและกันมันช่างสวยงามคุณแม่ ตายาย เป็นไงคะ ปลื้มใจมาก ภูมิใจใน
เขานะคะครับจะได้กลับบ้านกันแล้วนะครับเนี่ย

เขามุ่งมั่นมากว่าสามแสนเท่านั้น
ถือว่าสุดยอดมาก
เพราะฉะนั้นเฉด พร้อมสำหรับเป้าหมายหรือยัง

เอาละครับตั้งใจฟังกันให้ดีนะครับ

อินโทรเพลงที่แปดมูลค่าสามแสนบาท

เฮ้ยจริงดิ เฮ้ย
จริงดิ
อยากได้ยินเชนบอกว่า

ถ้าผิดแม้แต่คำเดียว

ปีนึงยังทำไม่ได้แสนนึงเลยนะ

ทีมงานปรึกษากันอีกแล้วนะฮะ

เดี๋ยว
เอาล่ะ ฟังอินโทรไปแล้วนะครับ
สำหรับเพลงที่แปดมูลค่าสามแสนบาทนะครับ
ถ้าหยุดรับสองแสนบาทที่สะสมมา
ถ้าสู้ต่อมีโอกาสลุ้นสามแสนนะครับ
มีตัวช่วยเปิดได้อีกหนึ่งแผ่นแต่ถ้าร้องผิดสองแสน
หักออกครึ่งหนึ่งเหลือหนึ่งแสนแล้วจบการแข่งขัน เพราะฉะนั้นเชน สู้หรือหยุดครับ
เอาละครับเป็นการตัดสินใจน่าจะเป็นครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตของเขาแล้วนะครับน้องเชน
สู้หรือหยุดครับ

นี่คือการตัดสินใจที่ตรงกับคุณแม่ไหม

ไม่ตรง
คุณแม่ ลงไปคุยกันคุณแม่บอกว่ายังไงฮะ
แม่บอกว่าให้หยุดค่ะ

ตั้งแต่เกิดมาจนแปดปีตรงนี้
นี่คือความมุ่งมั่นที่สุดแล้วที่แม่เห็นในตัวลูกคนนี้

แม่ทั้งภูมิใจในตัวเชน
แล้วทำไมเชนถึงตัดสินใจที่จะเล่น
ถ้าผมหยุดก็ไม่ได้นอนกับแม่ครับ

การที่เชนจะได้นอนกอดแม่มันมีความหมาย มากเลยเหรอ?
เวลานอนไม่มีแม่เรารู้สึกยังไงบ้าง?

ใจครับ

อยากได้โตไม่ทอง
สู้ต่อนะครับตัวช่วยเหลืออยู่อีกหนึ่งแผ่นป้ายมีสิทธิ์ใช้
ในเพลงนี้ใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้นะใช้ ใช้นะใช้นะใช้ ใช้นะครับ

ตอนนี้นะครับตัวช่วยเหลืออยู่ทั้งหมดสี่แผ่นป้าย
มีสิทธิ์เลือกได้หนึ่งแผ่นป้าย

มาดูกันเลยครับตัวช่วยแผ่นที่หกจะช่วยน้องเชนได้ไหม

หมายความว่าเดี๋ยวเราจะเปิดอินโทรอีกเพลงหนึ่ง ให้เชนฟัง
ถ้าเชนฟังแล้วโอ๊ยมันง่ายกว่าเพลงนี้ก็เปลี่ยนไปร้องเพลงที่จะเปิดให้ฟังนี้
แต่ถ้ามันยากกว่าเพลงที่จะร้องอีกก็ไม่เอาไม่ใช้

อินโทรเพลงที่จะเปลี่ยนมาได้เลยครับ
ค้าโอเค

นอยากจะเปลี่ยน เพลงนี้เอาไหม ไม่เอานะ ไม่ครับ ครับ
ร้องเพลงเดิมนะครับครับเอาละครับ
เปิดแผ่นสุดท้ายได้เปลี่ยนเพลงน้องไม่ไม่เปลี่ยนนะครับ
บอกว่ามันยากกว่าเพลงเดิมเพราะฉะนั้น ต่อไปนี้คือต้องร้อง
คุณแม่คะอยากพูดอะไรกับลูกคะ แม่ให้สิทธิ์น้องเชนเลือกแล้วนะครับ
ขอให้หนูมีสติมีสมาธินะครับ มีความสุขที่หนูจะทำนะ
ครับ สู้ๆนะครับ คุณพ่อคะ ครับ ก็ ขอให้หนูทำให้ได้ดังที่ตั้งใจไว้นะครับ
พ่อเอากำลังใจช่วยครับ สู้ครับ มีใครอยากพูดอะไรไหมคะ?
นี่ฮะซุปเปอร์ฮีโร่ตัวจริงของเรานะฮะไม่ต้องมีพลังอะไรมากมาย
มีแค่พลังของความรักแม่รักครอบครัวเท่านั้นเอง
เพลงที่แปดครับเพลงนี้มูลค่าสามแสนบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่แปดเพลง มาครับ

สิบ่ถามเธอเคยรักใคร ก่อนมาเจออาย
สิบ่ถามว่าในหัวใจ ลืมไผได้แล้ว
วอ รัก
กันเท่าที่อยากรัก
เท่าที่เธอรักได้ก็พอ
บอกเคยขอ ว่าอ้ายต้องเป็นคนสำคัญ
อยากให้อ้ายเป็นแค่ที่พักใจ
หรือเป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้น
แม้ว่าเราจะอยู่ด้วยกัน
แต่ชีวิตยังเป็นของเธอ
ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น สด
แต่เธอจะให้เป็นไป
หัวใจ อาย อยากให้เธอมีความสุขเสมอ
ไม่มีข้อแม้ให้เธอลำบาก
มีแต่ความรักตั้งใจให้เธอ
เธอเป็นจังใดอ้ายก็ยินดี
สิบ่รั้งหากวันหนึ่งนั้นอ้ายมันไม่ใช่
สิบ่ทวงบ่ขอใดๆเหตุผลไม่ต้องมี
วันนี้ได้ดูแล เธอได้มีเธอถือว่าโชคดี
วันพรุ่งนี้ ปล่อยตามชะตาก็แล้วกัน
อยากให้อ้ายเป็นแค่ที่พักใจหรือเป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้น
ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ด้วยกัน แต่ชีวิตยังเป็นของเธอ ทำไมเราถึงเข้ม

ยึดมั่นในสิ่งที่เราแบบ เราเราตั้งใจมา ใจมันสั่งว่ายังไงเหรอ ก็ สู้ๆทำให้ได้ค่ะ ใจมันบอกเรา
และวินาทีนี้ก็มาถึงนะครับ
จะได้ตามเป้าจะได้กลับไปอยู่ด้วยกันหรือเปล่านะครับ
เพลงที่แปดมูลค่าสามแสนบาท
น้องเชนร้อง